มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ
ของแฟนสาวของนายเอ็มชัยชนะที่ถูกทำร้ายนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
วันนี้มีอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นายเลิศปัญญาบุรณบัณฑิตนะครับ
พร้อมกับนายโสพลแก้วล้อมทรัพย์
ซึ่งเป็นผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการกรมกิจการสตรี
และสถาบันครอบครัวแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ด้วย

ผู้ที่ถูกนายเอ็มทำร้ายก็คือนางสาวกุลดารายีสมันหรือว่านิต้านะครับ
ถูกนายเอ็มชัยชนะทำร้ายร่างกายแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊ก

นพรัชราชธานีนะครับ
เลิศปัญญาบอกว่าก็มาให้กำลังใจผู้บาดเจ็บนะฮะ

หากเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงไม่ทันในวันนั้นเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะมีความรุนแรงได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือเปล่านะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกว่าหากใครเจอปัญหาแบบนี้

ซึ่งเราเห็นข่าวแบบนี้บ่อยนะคุณเขียนมาสอน

โดยเฉพาะผู้ชายใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงเนี่ย

ถ้าวันนั้นมาไม่ถึงเนี่ยคุณอาจจะตายก่อน

ให้โทรไปที่สายด่วนของพม.

ไปช่วยท่านไปช่วยคนรักของท่าน
ไปสู่กระบวนการที่จะปรับปรุง
เรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็พฤติกรรมนะครับ

ทางโรงพยาบาลนพรัชราชธานี

อาการบาดเจ็บของนางสาวกุลดารา

การอักเสบของดวงตาขาวลดลงมาก

บาดแผลรอยไหม้ที่แขนแห้งดี

แผลที่ศีรษะก็ดีขึ้น

ซึ่งทางคุณพ่อของแฟนสาวในเอ็ม
คุณพ่อของนิต้าก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกัน

พอรู้ว่าในเอ็มทำร้ายร่างกายลูกสาว
นึกว่าในเอ็มทำลงไปเพราะว่าเหมือนกับ

แต่พอมารู้ว่าในเอ็มลงมือทำร้ายลูกสาว
เพราะเสพยาบ้าคุณพ่อบอกยิ่งโกรธหนักมาก
มันเหมือนเป็นการตั้งใจคือเสพยาบ้า

ถ้ามันมีข้ออ้างอย่างอื่นเป็นบ้าเป็นอะไร

คุณพ่อกุศลยีสมันค่ะบอกว่าไม่คิดว่า
เอ็มชัยชนะจะเกาะเหตุแบบนี้นะ

จะดูแลนิต้าเป็นอย่างดี

เชื่อเลยว่าไม่มีผู้ชายคนไหน

นะคะตอนแรกพ่อคิดว่า

เพราะเป็นคนบ้าแต่พอมารู้ว่าเป็นเพราะฤท

ยิ่งโกรธยิ่งโมโห ผลกรรม
ที่ฝ่ายชายได้รับมันไม่เป็นธรรมเลย

แต่ฝ่ายหญิงตัวลูกสาวของพ่อ
บาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ

ส่วนเรื่องที่ลูกสาวหรือว่า
น้องนิต้ายังรักยังเป็นห่วงในเอ็มอยู่

ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับในเอ็มชัยชนะ

แม่ของในเอ็มชัยชนะมาขอโทษ
นะคะกับสิ่งที่ในเอ็มทำไป

เพราะถือว่าตัวแม่เองก็ไม่ได้เลี้ยงดูในเอ็มมา
ฟังเสียงคุณพ่อของน้องนิต้าค่ะ
มีผู้ชายคนไหนหรอก ที่จะมารักลูกสาวผมเท่ากับผมหรือมากกว่าผมอะ ถ้าเขามาพูดแบบนั้นแสดงว่าเป็นคำพูดที่ ไม่จริง นะครับเขาจะมาพูดว่าจะดูแลอย่างดีหรือว่าจะ เป็นไปไม่ได้หรอกคุณไม่ต้องพูดหรอกเขาบอกว่า
เขาเมายาไงก็ประกาศเลยว่า
ว่าเขาบ้าเขาประสาทแต่ไปไปมามาเนี่ยเขา

เขายังโอเคอยู่นะมือที่เขาตีลูกสาวผม

หน้าตาเขาก็ยังปกติอยู่นะครับลูกตา
ไม่เขียวช้ำเหมือนลูกสาวผมเพราะลูกสาวผมเจ็บกว่าอยู่นะถ้าพูดถึงตอนตอนนี้ครับ
ผมไม่ได้ติดใจในตัวแม่ของเขาเลยเพราะว่า
เอ็มก็ประกาศแล้วว่าเขาไม่มีพ่อไม่ไม่มีแม่นะครับ
ก็ผมก็เลยว่าการมาขอโทษผมเนี่ยนะ
ผมก็ถือว่ามันไม่มีน้ำหนักเขาไม่มีการเชื่อมโยงกัน
เขาเขาไม่ใกล้ชิดกันก็ถือว่าผมก็ไม่โกรธแม่เขา